คุณผู้ชมครับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
ดูประเด็นนี้กันก่อนค่ะมีผู้หญิงคนนึงเขามาร้องเรียน
นะคะบอกว่ามีผู้รับเหมาคนนึงเนี่ยควงค้อนปอนบุกมา
ทุบบ้านสาเหตุเป็นเพราะว่าไม่พอใจที่เจ้าของบ้าน
ตรวจงานเกาะสร้างแล้วพบว่ามันไม่เรียบร้อย

เธอก็บอกมันไม่ได้เป็นเรื่องของปกติเหรอ

ทำไมถึงเอาค้อนบุกมาทุบบ้านแบบนี้
ปีมึงเลยแต่ว่ารุ่นเดียวกู ที่แท่นช่องกูแต่มาลังนี้กูโซ่อย่ามาเลี่ยมอย่างนี้นะมึงอันตาม มึงอันตามไม่ จะอืม นุ้ยไม่ได้เลี่ยมเลยเลย แค่เนี่ยมาชี้หน้านุ้ยนะ ใช่ต้องไปกดปันนี้แล้ว ตอนแรกหนีดีก็ได้นี่ มึงทำไม่ใจยิ่ง
มึงทำไมจะยิงอะกูบอกให้จ้ะแล้วกูตุกหน้าจ้ะ นี่
ไหมล่ะนี่ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงทุบหน้าเลยนะโอ้โหอะไร
ขนาดนั้นคะนี่คือคลิปที่ผู้รับเหมาหัวร้อนรายนี้ควง
ยทุบบ้านสาวคนนึงค่ะ แล้วเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้บางช่วงบางตอนเธอบอกว่ามูลค่าทรัพย์สินที่เสียหายรวม ครับ
นางอนิสาคงทุ่มนะคะ เธอเป็นชาวสวน เธอบอกว่าหนึ่งกัน

คนนึงที่บุกเข้ามาที่บ้านแล้วเอาค้อนปอนมาทุบทำลายข้าวของในบ้าน
เตอร์ในครัวเนี่ยพังเลยนะคะนี่นี่นี่ที่เธอถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยเดินเข้ามาในบ้านแบบนี้เลยแล้วก็ไปทุบเคาน์เตอร์
ในครัว ไอ้ช่วงที่เธอถ่ายที่เป็นคลิป
เขาทุบไปแล้ว แล้วเขาเดินเข้าไปอีกรอบนึง แต่แต่ไอ้ทุบไปแล้วเนี่ยที่มีร่องรอยแล้วเนี่ยอันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าใครทุบไม่ทุบยังไง เอาเป็นว่าทางเจ้าของคลิปเขา ค่ะ ค่ะ
บอกว่าผู้รับเหมาคนนี้เป็นคนมาทุบ แต่อันนี้เหมือนกับตอนที่เถียงกันตอนหลังเพิ่มเติมอีก อ่า ใช่ ใช่เธอเพิ่งหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะซึ่งเธอเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าที่มาทุบเพราะผู้รับเหมาไม่พอใจที่เธอสั่งให้แก้งาน นี่นี่คือสภาพนะคะที่เธอถ่ายแล้วก็เอาลงไว้ ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุไปดูสภาพความเสียหายก็อย่างที่เห็นนะคะ ครับ อืม
เคาน์เตอร์ในครัวเนี่ยมีรอยแตกหลายจุด ประตูห้องเสียหาย หน้าต่างหลังบ้านปิดไม่สนิท พื้นห้องน้ำมีระดับเสมอกับพื้นครัวทำให้เวลาใช้ห้องน้ำเนี่ยน้ำมันก็ไหลออกมาข้างนอก แล้วก็คิ้วบัวตกแต่งเสาก็เริ่มแตกหักด้วย คุยกับเจ้าเรื่องเจ้าของบ้านนะคะ ครับ เมื่อกี้มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วยเหรอ เออแล้วมันมันไปเกี่ยวอะไรกับรับเหมา เนี่ย เออหรือ ว่ามันเป็นลูกหลงที่มันตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์แล้วร่วงลงมาพร้อมกัน เราก็ไม่รู้
ว่าตอนนั้นเขาทุบไม่ทุบกันแบบไหนแล้วยังไงแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาอ้างว่าถูกทุบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วย เออเนี่ยค่ะตามนี้เลยที่เราขึ้นให้เยอะแยะมากมายนะคะ คุยกับเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้เสียหายเธอเล่าเลยบอกว่ากันยายนปีที่แล้ว เธอว่าจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างมารีโนเวทบ้านตกลงราคากันที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พอช่างทำงานเสร็จเธอก็ต้องมาตรวจสิ อืม ครับ อืม
ถูกไหม ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่เรียบร้อยอะตามที่เราตกลงกันไว้เดี๋ยวมีปัญหาจุดนั้นมีปัญหาจุดนี้เธอจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสนแปดพัน บาทเหลืออีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ยังไม่ได้จ่ายเพราะเธอมองว่างานไม่เรียบร้อย ผู้รับเหมาพอเธอแจ้งไปบอกว่าเอาคุณไปแก้งาน อ่าถูกต้องฮะครับ

แกถึงตกลงกันว่าให้คนรับเหมาเดี๋ยวคนแรกกันแกงานให้ ถึงกาคุยกันจบไปแล้วว่าเช้า ถึงพอตอนเที่ยงกันแกส่งไลน์ข้าวมา ว่า

เรื่องราวจากฝั่งผู้รับเหมาเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ต้องฟังเรื่องจากทั้งสองฝ่ายต้องให้ความเป็นธรรมทั้งคู่นะคะ ก็พยายามติดต่อไปยังผู้รับเหมาก่อสร้างคนนี้ แต่ว่าติดต่อยังไม่ได้ค่ะ ก็เลยอะสอบถามไปที่ทางตำรวจเจ้าของคดีก่อนละกันพันตำรวจโทจรัญแนบเพชรสารวัตรสอบสวนสภ.ครับ อืม เขาพนม ซึ่งทางพันตำรวจโทบอกว่า ตอนนี้ออกหมายเรียก ผู้รับเหมาคนที่อยู่
อะไรมากกว่าที่เราแค่เห็นในคลิปหรือว่าที่เราได้ฟังจากทางฝั่งเจ้าของบ้านอย่างเดียวไหมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าแล้วทางฝั่งทางผู้รับเหมาเขาจะออกมาชี้แจงอะไรหรือเปล่า อืม โอ้โห อันนี้ก็ปัญหาโลกแตก ค่ะ ไม่รู้จะยังไง อ่าทุกผู้ชม